คุณพ่อของหนูน้อยคนนี้เนี่ย
เอาคลิปมาลงไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
นี่อายุหนึ่งขวบกับหนึ่งเดือน

คืออาจจะคิดว่าโอ้เด็กตัวเท่านี้ไม่น่าไปไหนได้ไกล

เปิดประตูบ้านออกมาแล้วเดี๋ยวดูนะครับ

ถามว่าเอาแล้วที่บ้านเนี่ยปกติคือคุณพ่อบอก

เป็นจังหวะที่แม่ไปเข้าห้องน้ำ

เดินเลื่อนเปิดประตูจากตัวบ้านเนี่ยเดินมาถึง

ประตูรั้วหน้าบ้านเลย

เพราะที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเปิดเป็นบริษัทด้วย

แล้วที่สำคัญคือ น้องขุนแผนไปหยุดอยู่กลางถนน

ใช่แล้วรถก็ขับกันแบบ

รถคันอื่นเนี่ยคันต่อมาจากบรรทุกเขามาช้ามาก
ชาวบ้านแถวนั้นเห็นรีบอุ้มมาคืนนี่คุณแม่วิ่งมา

โอ้โหใจหายเลยเนอะอย่างนี้เนอะ
คือตอนที่น้องขุนแผนเดินเดินเดินมาเนี่ย

กลับมาในตัวบ้านก็หาลูกชายไม่เจอยังหาอยู่นะ

หลายคนคงไม่คิดว่าเด็กตัวเล็กนิดเดียวจะ เดินไกลขนาดนี้จะเปิดรั้วได้ ใช่
นี่เห็นไหมนี่วิ่งไปนู่นอะคุณเดี๋ยวมาสอนดูดิหนึ่ง
ปีหนึ่งเดือนแปดวันอายุน้องขุนแผนแล้วไปหยุด

โอ้โห โชคดีมากที่ ช่วงที่น้องหยุดอยู่เนี่ย มันไม่มีรถมา

นี่มีมอเตอร์ไซค์มามีรถคันนี้มาเขาก็มาช้า
เขาจอดกันหมดเลยนี่ นี่จอดมอเตอร์ไซค์วิ่งเลยฮะอุ้มเด็กเลยฮะ อุ้ย
เพื่อนบ้านแถวนี้วิ่งไปนู่นแล้วแม่เขาก็ออกมาพอดีก็ส่งให้แม่
ขอบคุณเพื่อนบ้านเลยนะคะ ใช่
คือคุณพ่อบอกว่าเอาละเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนหนึ่งนะ
แต่คุณพ่อบอกเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ต้องขอบคุณสองอย่างเนี่ยก็คือเรื่องของรถที่ขับไม่เร็วนะ
จังหวะนั้นก็เลยโชคดีมากแล้วก็คนที่มาเจอ
แล้วก็รีบอุ้มลูกเนี่ยมาคืนที่บ้าน
เด็กแค่หนึ่งขวบที่เพิ่งเดินได้ไม่กี่วันนะครับ
ไม่นึกว่าเขาจะเดินจากตึกข้างหลังออกมาจนถึงถนนนี้ได้
ก็เป็นอะไรที่ขนาดมีประตูกั้นอะไรอยู่เรียบร้อยแล้ว
เขาก็ยังพยายามเปิดประตูอะไรออกไปได้
ก็อยากจะฝากว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงอะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าพี่เลี้ยงเด็กที่ที่มีเด็กวัยขนาดนี้นะครับ
ต้องดูไม่ให้คลาดสายตาเลยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะคือไม่น่าเชื่อนะอย่างที่คุณพ่อบอกอันนี้
ตัวบ้านด้านในถ้าดูจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่หน้าบ้าน
เปิดตั้งแต่ประตูหน้าบ้านใช่ที่เป็นตัวบ้าน
จนเดินมาถึงเนี่ยลานประตูรั้วหน้าถนนเนี่ยฮะ
คือถ้าเกิดถ้าเราไม่มีภาพนี้เลยนะแล้วมีใครมาบอกว่า
เด็กเดินไปเองไปอยู่กลางถนนเนี่ย
จังหวะมันเป็นรั้วเหล็กแล้วดันได้นี่ฮะ
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ก็แก้ไขก็คือตรงตัวบ้านปกติจะมีเหล็กกั้นเด็กอยู่นะฮะ
ตอนนี้ไปต่อให้สูงขึ้นแล้วเผื่อ
เนี่ยเห็นไหมจังหวะคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำคุณย่าก็เดินไปที่ห้องนอน
ขุนแผนปีนเลยลูก โอ้ยขุนแผนลูก
นี่ฮะโอ้โหคุณพ่อบอกกั้นให้สูงขึ้นแล้ว
ค่ะใจหายจริง
แม่เห็นแล้วมันหวาดเสียวจริงช่วงที่ไปยืนอยู่กลางถนนนะ